ที่บุรีรำครับมีหนุ่มคนหนึ่งเขาเสพยาบ้าแล้วเขาหลอนนะคุณผู้ชมฮะ
เขาเห็นอะไรรู้ไหมคุณบุ๊คคุณผู้ชมเขาเห็นผีมากับแมลง ฮะ
มากับแมลงถึงขั้นเขาต้องติดยันหน้าบ้านเลยครับ
เพราะหลอนยาฮะนี่เรื่องแปลกครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านปอแดงตำบลโนนขวาง

เมื่อวานนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุชายคุ้มคลั่งที่ทุบทำลายบ้านจนเสียหาย

พอไปดูรอบบ้านก็พบว่าพื้นปูนถูกทุบทำลายเป็นแนวยาว
แล้วหน้าบ้านเมื่อสักครู่จะเห็นผ้ายันสีเหลืองผืนใหญ่คุณผู้ชมฮะ
ผ้ายันติดอยู่ไว้ด้วยนะฮะ
จากการตรวจค้นไปเจอยาบ้าสองเม็ดบรรจุในถุงพลาสติก

เขาติดไว้กันผีกับแมลง

ส่วนนี้คือยาบ้าที่อยู่ในถุงนี่สองเม็ดนี่นะ

ไปเจอผู้ชายผิวคล้ำคนนี้เลย
รูปร่างผอมสูงอายุสี่สิบเอ็ดปี

เขาบอกว่ามีผีมาหลอก

แล้วก็บินวนรอบบ้านมาหาเขาทุกวันเลยนะ

ติดไว้หน้าประตูกันไม่ให้ผีเข้า
เขายังบอกอีกว่าในช่วงวันเข้าพรรษานี่ยิ่งหนักเลยนักข่าว
ผียิ่งเยอะเลยเออแปลกของเขา
ผู้ชายคนนี้สารภาพด้วยว่าเสพยาบ้ามาจริงครับ
ล่าสุดตำรวจก็เลยนำตัวเข้าไปสอบสวนตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

ก็เลยดำเนินคดีตามพรบยาเสพติดให้โทษแล้วก็ส่งตัวไปบำบัดรักษาต่อไปครับ
ลูกแม่เนี่ยเสพยามานานแล้ว ทำงานมาได้เท่าไหร่ก็เอาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ระยะหลังเนี่ยลูกแม่เสพจนหลอนเลยพูดจาอยู่คนเดียว
บางครั้งจะมาทำร้ายแม่ด้วยนะแม่ก็กลัวสิไม่กล้าอยู่ด้วย
แม่ก็เลยต้องหนีไปอาศัยอยู่กับลูกสาวในหมู่บ้านอยากจะให้เจ้าหน้าที่พาลูกแม่
บำบัดรักษาให้มันหายหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่ไม่กลับบ้านหรอกครับ
อยู่ไม่ได้แบบนี้ อืมครับ